ท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราเราไปเห็นเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ
เข้าพบท่านพลโนตรีพิทักษ์อุทัยธรรมผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นกรณีพิเศษเพื่อติดตามความคืบหน้า
เกี่ยวกับคดีคุณปรินาบุกรุกป่าสงวนที่ราชบุรี
อีกหนึ่งแรงกระตุ้นเพื่อความรวดเร็วและความเสมอภาค
ในการใช้กฎหมายและรักษาป่าไม้ที่เป็นสมบัติของคนไทยทุกคน
นี่นะฮะแล้วเราก็ไปเห็นภาพนี้ด้วยนะครับ
ตอนที่ได้เข้าพบกันนะครับเดี๋ยวฟังบรรยากาศสักนิดหน่อยก็แล้วกันนะฮะ สิ่งที่หมูเจาะจงไปที่เขาคนเดียวนะตอนนี้เนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่า มันใช้เวลานาน ต้องบอกว่าคนที่มีชื่อเสียง
กับพวกหนูเนี่ยพวกหนูพูดอะไรออกไปพวกหนูก็ได้รับผลตอบรับและผลกระทบที่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน ก็เหมือนกันทั้งสองคนได้ผลตอบรับที่ feedback กลับมาที่แรงเหมือนกัน แต่การที่หนูมาพูดวันนี้เพราะว่าหนึ่งเสียงพวกหนูอาจจะไม่ได้ดังมาก ใช่
แต่มันก็ดังต่อประชาชนทั่วๆไป เพราะหนูมองว่าถ้าเกิดจัดการจากเคสตัวอนุขอนี้กัน
เคสแม่เคสเป้งๆได้เนี่ย คนอื่นๆปัญหาหลังๆมันก็น่าจะคลี่คลายไปได้มากขึ้น
นี่ฮะคุณนวัดเปิดเผยกับ ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเหตุผลที่สามนางงามในสังกัดเข้าพบผู้บังคับการปทศ ก็เป็นความตั้งใจของน้องๆ
อยากเห็นความโปร่งใสของคดีนี้ที่ยืดเยอะมานาน
ยืนยันว่าที่เขาออกมาส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเกิดที่จังหวัดรัชบุรีด้วย
แล้วก็ไม่ได้คิดเกาะกระแสแค่อยากทำสิ่งที่ควรทำในฐานะคนไทย
ออกมาอธิบายเกี่ยวกับคดีบุกรุกป่าด้วยตัวเอง
ส่วนทนายเนี่ยเอาไว้พูดในศาลก็พอ
ก็ควรจะให้คุณเอ๋พูดบ้าง

ในเฉพาะเรื่องที่แบบเห็นเราเห็นพูดก็มีสีสันอยู่ตลอด
เพราะฉะนั้นอันนี้พูดแล้วจะเป็นประโยชน์

เอาจริงถ้าเราก้าวข้ามให้ทุกเรื่องไปเนี่ย
คำว่าเกาะกระแสก็ดีคำว่าไม่ใช่เรื่องตัวเองก็ดี
ผมว่านาทีนี้มันพ้นยุคนี้แล้วล่ะ
เอาเป็นว่าทุกเรื่องที่เป็นปัญหาและเห็นได้ชัด
ว่าปัญหามันมันควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่านิ่งเฉย
ก็เป็นคดีที่ทางตำรวจได้แจ้งความดำเนินคดีเอาไว้นะครับ
กับคุณปรินาเนี่ยในสี่ข้อหาเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่ป่าในพื้นที่จังหวัดรัชบุรีนะฮะ
เราก็พยายามถามคุณปรินาในวันนี้นะครับ
คุณปรินาบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมีการชี้แจงพร้อมกับทนายความของเธอ
ที่รัฐสภาวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนี้นางสาวปรินาได้ส่งหนังสือขอใช้เอกสิทธิ์
สสคุ้มครองไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ
โดยอ้างเหตุผลมีภารกิจประชุมสภาสมัยสามัญ
จึงยังไม่สามารถไปพบพนักงานสอบสวนในคดีนี้ได้
ตามนัดที่นัดไว้เมื่อห้าพฤศจิกายน
แล้วก็ได้ขอยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไปยังพนักงานสอบสวน
ให้สอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีกสิบปาก

และเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับคดีที่เธอถูกแจ้งข้อหานะฮะ